วันนี้ถ้าแฟนข่าวคนไหนคิดจะซักผ้าตากผ้าล้างรถเงยหน้าดูฟ้าฝนหน่อยนะ
เพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาเขาเตือนว่า
สัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ฝนตกหนักแน่ๆมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนให้เตรี
รับมือฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ครับเป็นผลมาจากร่องมรสุมกำลังป
กลางพาดผ่านภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศจีนตอนใต้
และมรสุมตะวันออกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน
จะส่งผลให้ภาคเหนืออีสานกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ไปจนถึงภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง
และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกด้วยคุณผู้ชม
ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากครับ

รวมทั้งการสัญจรผ่านพื้นที่ฝนฟ้าขนองก็ต้องเฝ้าระวังให้มากด้วยนะครับ
โดยจะมีผลตั้งแต่วันนี้ยาวไปถึงวันเสาร์นี้ สิบหก กันยายนเลยครับ
และเรื่องนี้ครับต้องรู้เลยกรณีที่ประเทศอินเดียผู้ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลก
เตรียมห้ามส่งออกน้ำตาลตั้งแต่ตุลาคมนี้เพื่อให้เพียงพอกับการใช้ในประเทศ
โดยกรมการค้าภายในของไทยนะครับก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อราคาน้ำตาลทรายบริโภคภายในประเทศ
โดยล่าสุดราคาน้ำตาลในตลาดโลกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย
แต่ราคาน้ำตาลในประเทศไทยยังไม่เปลี่ยนแปลงครับยังอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า บาท
เนื่องจากไทยเป็นผู้ผลิตน้ำตาลทรายได้เองและมีคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
กำหนดต้นทุนราคาน้ำตาลทรายอยู่แล้วทำให้ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาราคาแพงและขาดแคลนในประเทศไทยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องน่ายินดีของชาวแม่กลองครับโดยกรมทรัพย์สินทางปัญญาประกาศขึ้นทะเบียน
เพราะเป็นสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาทำนาเกลือมาอย่างยาวนาน
เกลือสมุทรแม่กลองเนี่ยเป็นเกลือเม็ดและดอกเกลือที่มีผลึกสีขาวตามธรรมชาติครับ
รสชาติเค็มกลมกล่อมละลายน้ำได้เร็ว ถ้าเป็นหวานๆนั้นน้ำตาลนะคุณผู้ชมไม่ใช่เกลือดูดีๆ
เกิดจากน้ำทะเลอ่าวแม่กลองที่ไหลผ่านป่าชายเลนมาตามแพรกคูคลอง
ทำให้น้ำทะเลสะอาดและมีคุณภาพดีครับตากในแปลงนาให้ระเหยจนเกิดผลึก
อุดมด้วยธาตุไอโอดีนเหมาะสำหรับปรุงอาหารเป็นที่ยอมรับจากคนทั่วไปครับ